ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสตูนนะครับ
ที่แม่ยายถูกลูกเขยเนี่ยมาตามหาภรรยา
ภรรยาเขาทนอยู่ด้วยไม่ไหวเขาหอบลูกหนีไปนานแล้ว
มาตามหาไม่เจอแม่ยายไม่ให้เข้าบ้าน

ล่าสุดเนี่ยตัวลูกเขยเนี่ยออกมามอบตัวแล้วนะครับ
นี่คือผู้ที่ถูกทำร้ายนะครับจนบาดเจ็บหน้าตานี่แบบ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นางบินตันอายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดสตูนนะครับ
ถูกลูกเขยทำร้ายร่างกาย
นี่ฮะรอยเขียวช้ำโดยเฉพาะเบ้าตาทั้งสองข้างนะ
มีแผลแตกที่หน้าผากอีกต้องเย็บสามเข็ม
ประตูบ้านก็พังเสียหายตอนที่ลูกเขยถีบเข้ามา

เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันอาทิตย์ยี่สิบสามสิงหาคมนะครับ
นางบินตันบอกว่าตอนนั้นนอนหลับอยู่ในบ้าน
แล้วนายเกษมที่เป็นลูกเขยเนี่ยมาถึงก็มาถีบประตูหน้าบ้านจนพัง
แล้วมาชกต่อยเธอนะครับตอนที่อยู่ในห้อง
ก็ถูกชกเข้าที่ใบหน้านะครับเข้าหน้าอกด้วย
แล้วลูกเขยก็ยังตีเข่าที่ท้องอีกนะฮะจนจุกเลยนะครับ
ก่อนจะใช้มือบีบคอซ้ำอีกโอ้โห
แล้วลูกเขยเนี่ยมาถามหาลูกสาวนะครับที่เป็นภรรยา
บอกว่าอยู่ที่ไหนซึ่งนางบินตันก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะ
คือก็ไปติดต่อกันเองสิไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหน
ลูกเขยก็โมโหนะครับชกหน้าเธออย่างไม่ยั้งแล้วก็หลบหนีไป
ก่อนจะหลบหนีไปยังขู่ไว้ว่าหากลูกสาวไม่กลับมาหาเขาเนี่ย
เดี๋ยวจะมาฆ่าให้หมดบ้านเลย นี่ฮะพฤติกรรมร้ายกาจมาก ค่ะ
เพื่อนบ้านเขาได้ยินเสียงนะครับตอนนั้นเขาก็มาช่วยกัน
แล้วก็พาตัวนางบินตันส่งโรงพยาบาล แล้วก็ไปแจ้งความที่สพเมืองสตูลนะครับ
เพื่อให้ติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ
คนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายเกษมนะครับท่านผู้ชมครับ
นายเกษม ที่แต่งงานอยู่กินกับลูกสาวของนางบินตันได้สองปี
ทั้งคู่มีลูกชายวัยขวบเศษหนึ่งคน
ทีนี้พอแต่งงานกันแล้วเนี่ยนะครับ มีปัญหากันมาตลอดนะ
นางบินตันบอกว่าลูกเขยเนี่ยขี้หึงมาก
ไม่ยอมให้ลูกสาวของเธอออกไปไหนเพียงลำพังเลยนะฮะ
ถ้าจะไปด้วยนายเกษมต้องไปด้วยทุกครั้ง
แล้วปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาตอนนั้นลูกสาวถึงขั้นทนไม่ไหวนะครับ
พาลูกชายวัยขวบเศษหนีออกจากบ้านไปเลย
นายเกษมก็พยายามตามหาแต่หายังไงก็หาไม่เจอ
เคยเอาปืนมาข่มขู่ชาวบ้านนะครับจนเขาหวาดกลัวไปหมด
ว่าใครให้ที่ซ่อนตัวใครมาเกี่ยวข้องอะไรเรื่องของเขาเนี่ย
ครับส่วนบ้านของนายเกษมนะครับอยู่ห่างจากบ้านของนางบินตัน
เพียงแค่สามร้อยเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ ห่างกันแค่สามร้อยเมตรแบบ
นี้นะครับเธอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้หวาดกลัวมาก
กลัวว่านายเกษมเนี่ยที่ทำร้ายเธอแล้วก็หลบหนีไปจะย้อนมา
ก่อเหตุอีกนะครับเพราะว่าขู่เอาไว้ เลยต้องไปอาศัยอยู่กับ
ญาติญาติชั่วคราวนี่ฮะแล้วก็อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวให้ได้
โดยเร็วที่สุดนะครับนี่ร่องรอยประตูบ้านครับถูกถีบเข้าไปจน

วันนี้ครับท่านผู้ชมครับความคืบหน้าทางคดีเนี่ย ไล่ตั้งแต่
เมื่อคืนเลยนะสพเมืองสตูนนะครับลงพื้นที่ติดตามตัวนายเกษมนะครับ
แล้วก็ไปเจอนะ ไปเจอว่านายเกษมหนีไปอยู่ขนำร้างแห่งหนึ่ง
อยู่ใกล้ใกล้หมู่บ้านนี่แหละนะครับ แต่พอจะไปจับกลุ่มตัวเอ้าไหวตัว
ทันหลบหนีไปได้อีก แต่ยึดโทรศัพท์มือถือกับกระเป๋าสตางค์ของ
เกษมไว้ได้แล้วก็เอามาตรวจสอบ ส่วนประวัติทางคดีของนายเกษม
คนนี้นะฮะผู้ชายคนนี้ครับมีประวัติเคยถูกจับคดียาเสพติดด้วย
ความจริงแล้วเนี่ยอยู่ระหว่างการคุมประพฤตินะ ตอนนี้ก็เลยต้อง
ตามตัวต่อนะครับก่อเหตุทำร้ายร่างกายแม่ยายแล้วก็หลบหนีไป
เลย วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
เกิดเหตุอยู่ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองนะครับ เจอนางบินตันพอดีกำลังเตรียมตัวจะเดินทางไปส่งหลานที่จะไปสมัครทหารเกณฑ์ที่ต่างจังหวัดนะฮะ
ก็เลยได้คุยกันนะครับนี่นะฮะเธอบอกว่ายังเจ็บระบมไปทั้งตัว
ตอนนี้จะขยับตัวอะไรก็ลำบากมากนะครับมันช้ำบวมไปหมด
ต้องเดินแบบลักษณะแบบทื้อตรงตรงอะมันขยับขยื่นไม่ได้ ค่ะ
เอี้ยวหน่อยนึงมันเจ็บแป๊บขึ้นไปเลยนะฮะ
ยังไปทำงานไม่ได้เลยนะครับหมอบอกว่าต้องพักรักษาอาการอีกระยะหนึ่ง
ก็เลยคิดว่าการไปส่งหลานเนี่ยก็อาจจะทำให้สบายใจก็ได้
นี่ฮะแต่งเนื้อแต่งตัวจะไปส่งหลานเกณฑ์ทหาร

เพราะถ้าอยู่บ้านก็เครียดอีกนะครับ
ตอนนี้มาอยู่บ้านน้องสาว แต่ก็เครียดนั่นแหละ
บอกกลัวว่าคนร้ายจะย้อนกลับมานะครับ
ส่วนที่บ้านตัวเองเนี่ยประตูมันพังแล้วนะครับ
ก็อาศัยแอบไปดูเป็นครั้งเป็นคราวเอานะ
นี่เห็นไหม ช้ำบวมหมดเลยนะครับ

ลูกเขยนี่ยี่สิบกว่าถูกทำร้ายเข้าไปนะครับ
เพื่อนบ้านของนางบินตันเห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับ
แล้วเคยถูกนายเกษมเนี่ยขู่ด้วย
บอกว่าวันเกิดเหตุเห็นนายเกษมกับนางบินตัน
ทะเลาะกันอยู่นะฮะตอนนั้นอยู่ที่แถวแถวหน้าร้านนะครับ
ก็เข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นได้ยินนายเกษมเนี่ย
ต่อว่านางบินตันหาว่านางบินตัน
เอาภรรยาเขาไปซ่อนแล้วไม่ยอมบอกว่าอยู่ที่ไหน
นายเกษมยังหันมาด่าคนที่เขาเห็นเหตุการณ์นะครับ
บอกว่ารู้เห็นเป็นใจด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวจะไปเอาปืนมายิงให้หมดเลยแถวนี้จะยิงให้พลุนเลย

หลังจากนั้นนางบินตันก็เดินกลับไปที่บ้าน
นายเกษมก็ตามไปต่อนะครับแล้วก็เนี่ยแหละฮะ
ที่ประตูบ้านเขาเข้าไปข้างในแล้วก็ทำร้ายเขานะครับ
ชาวบ้านบอกว่านายเกษมชอบเอาปืนมาขู่นะครับ
โดยเฉพาะบ้านของผู้ที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่าโดนประจำนะครับ
โดนทั้งมาต่อว่ามาด่าทอเอาปืนมาขู่นะ
ตอนนี้ก็รอแล้วฮะให้ตำรวจจับกลุ่มตัวให้ได้

ถึงก็ดีมีปากเสียงกับเรากันว่า

ดูเรื่องว่า เมียก็ไปอยู่ไหนได้ไปนั่นเลย

ครอบครัวเขาเขารบกันที่เขาเราไม่รู้
พอมีปากเสียงเสร็จก็นั่นแหละมันเข้าไปทำแม่ใหญ่มัน
ก็เร่งว่าค่ะเราไม่บอกกัน
ว่ารู้ว่าเมียเขาอยู่ไหน
เขาไม่เร่งว่ายิ่งแต่ว่าเขาเร่งว่าจิบรุ่นในมัดตัวแถวนี้

กลางคืนไม่ได้รับไม่ได้นอน

จากนี้ไปหัวนูจากนูมาหัวนี้ถึงเราก็ขายของปกติ
และล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ

นายเกษมนายเกษมเนี่ยอายุสามสิบห้านะครับ

นะครับ ถูกควบคุมตัวได้แล้วนะครับ นี่ฮะมามอบตัวกับตำรวจ
สพเมืองสตูนนะครับ บอกว่าหนีไปกบดานอยู่ในป่านะฮะ นายเกษม
คนนี้นะครับท่านผู้ชมครับนายเกษมเนี่ยบอกว่าทำร้ายร่างกาย
แม่ยายจริงอ้างว่าบันดาลโทษะเพราะว่าตัวเองเนี่ยไปตามหา
ภรรยาภรรยาหนีไปเกือบเดือนแล้วแต่ว่าแม่ยายไม่ยอมบอกว่าภรรยา
อยู่ที่ไหนก็เลยคิดว่าต้องถูกกีดกันวันเกิดเหตุไปที่บ้าน
แม่ยายและแม่ยายไม่ยอมเปิดประตูให้ ก็เลยจำเป็นต้องพัง
ประตูเข้าไป นี่ ส่วนที่ไปทำร้ายแม่ยายนายเกษมอ้างว่าถูกแม่
ยายเอาไม้มาตีก่อนก็เลยโมโห ยืนยันว่าไม่เคยขู่ว่าจะฆ่า
ยกครัวแล้วเขาก็ไม่มีปืนด้วยไม่เคยพกปืนด้วยส่วนเรื่อง
ทะเลาะตบตีกับภรรยาอันนี้มีบ้างยอมรับผิด แล้วก็อยากจะ
ขอโทษแม่ยายกับสิ่งที่ทำลงไปตอนนี้สิ่งที่อยากเจอที่
สุดก็คืออยากเจอหน้าลูกกับเมีย
ตุกไม่ใหญ่ที่กันนะครับคือก็แม่พบ ถึงก็แล้วไม้ตุก
ผม ไม่ไม่ ไล่กันครับนี่เดี๋ยวผมเข้าไปวันนั้นนี้ ไม่ได้ทำอะไร
ห้องครับแล้วก็ทำลายผม อ๋อใครตีอะ เมียครับ
ผมก็เลยได้จบแก้บอกว่ามันนั้นตัวท่า ไม่ไหวแล้วผมต้องป้องกันตัว
ที่วัวก็เคยมีนะเหยียบพบเข็ม ผมข้าไปคือไม่ได้ทำให้เฉยครับ
ผมกับตุ๊กตุ๊กก็จะปิดตู้ตู้ใจ อ๋อ คือเขาไม่ก้าวเลย ไม่ก้าว
ซึ่งเขานั่งนั่งนั่งคุยนั่งนั่งคุยกันในเรื่องนี้ในในบ้านนั้นน่ะ นั่งคุยกันผมเหยียบก็เขาไม่ค้านไม่ตอบแต่เขา
ก็อ้างว่าถูกแม่ยายเอาไม้ตีก่อนนะครับ
แต่ก็รักลูกกับเมียแต่ลูกกับอ่ากับภรรยาเนี่ย
ทะเลาะกันบ่อยส่วนใหญ่เป็นเรื่องเงินทองนะครับ

นำโฉนดที่ดินมานะครับเพื่อมาประกันตัวน้องชาย
นี่เป็นสิ่งที่ทางพี่ชายผู้ต้องหาเขาบอกนะ

ยังไงก็ต้องฟังทางภรรยาของนายเกษมเขาด้วยนะครับ
ทางคุณแม่เขาด้วยว่าเออ มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าใช่ไหม
เพราะว่าทางฝั่งนี้เขาอ้างอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าหลังจากที่นายเกษมเนี่ยมามอบตัว
แล้วก็บอกว่าถูกแม่ยายเอาไม้ตีก่อน
เราก็ถามนะคือทางนางบินตันเขาพาหลานไปเกณฑหาร
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวเราก็เลยโทรไปหานะครับ
บอกว่าอ้าวแม่ ลูกเขยก็บอกว่าแม่เอาไม้ไปตีเขาก่อนเนี่ย
ค่ะ เขาก็เลยบันดาลโทษะก็เลยทำร้ายแม่ไป
แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันที่หน้าบ้านก่อนด้วยนะครับ
ตรงนี้นะฮะทางนางบินตันนะครับยืนยันนะครับว่า
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเรื่องเงินทองแล้วก็ไม่ได้เอาไม้อะไรตีก่อนด้วยนะครับ
และจะไม่ขอให้ลูกเขยเนี่ยได้รับการประกันตัวด้วย
เพราะว่ายังกลัวอยู่นะครับกลัวว่าถ้าได้ประกันตัวออกมา

นี้ไม่เคยเอาของเขาทีแรกเขาอยู่บ้านเขา เขาก็ให้มาทีละร้อยบางทีก็สองร้อยเขาให้มาเองพอมาอยู่บ้านเรานั่นทีแรกเขา ครับ

ก็ให้ทีละสองร้อยทีละร้อยเหมือนกันมาก็รับมาก็ไม่ได้ขอเขาไม่เคยขอเขาด้วยเรื่องตังค์นี้
แต่ก็นั่นแหละครับไม่ว่าจะมีสาเหตุแบบไหนอะไรยังไง
ก็ตามก็ไปทำร้ายร่างกายกันไม่ได้นะครับ
เรื่องการทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะทำให้เสียทรัพย์ด้วย
ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือความตกใจโดยขู่เข็นด้วย
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังต่อไปนะฮะ